แต่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของ
สลากดิจิทัลนะครับจาก ยี่สิบ ล้านใบเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านใบนะครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครับเผยแพร่ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขหกหลักนะครับ
ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ทั้งในรูปแบบสลากใบแล้วก็สลากดิจิทัลนะครับ
รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านฉบับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ
โดยแบ่งเป็นสลากใบ แปดสิบ ล้านฉบับครับมีดิจิทัลอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านฉบับ
คือพิมพ์บนกระดาษป้องกันการปลอมแปลงมีลายน้ำแล้วก็เส้นไหมสอดแทรกอยู่ในเนื้อกระดาษ
ทีนี้แบบดิจิทัลครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
จะลดขั้นตอนไม่ต้องพิมพ์เป็นสลากใบออกมาแล้วไปสแกนลงระบบออนไลน์เหมือนที่ผ่านมา
แต่จะใส่สลากลงในระบบออนไลน์โดยตรงครับ
หรือว่าผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับเหมือนที่ผ่านมา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าธกสนะครับ
ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินทุกสาขา
โดยเอาสลากใบที่ถูกเนี่ยนะครับพร้อมด้วยบัตรประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่
การตรวจสอบการถูกรางวัลโดยอัตโนมัติครับผู้ซื้อสามารถเลือก
ได้ว่าจะรับเงินรางวัลโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือว่า
บัญชีวอลเล็ตของผู้ซื้อสลากภายในเวลาไม่เกินสองชั่วโมง
คอรมอของสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะขณะนี้อยู่ใน
ระหว่างการพิจารณารายละเอียดของทางสำนักงานสลากกินแบ่ง
รัฐบาลอย่างเช่นราคาแล้วก็วิธีการจำหน่ายคือคาดว่าน่าจะ
หน้าก็คือสักเดือนเมษายน ปีหกเจ็ดเป็นต้น ไปเดี๋ยวรอติดตามนะ ค่ะ อืม